สวัสดีครับ

ถ้า

อยู่แล้ว ก็ อยู่ใน

ขึ้นหัวข้อหวาดเสียวเล็กน้อยนะ

แล้วก็วันพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงนะคะ

แถลงความคืบหน้าของคดีนี้แหละนะคะ

อันนี้ไม่ทราบต้องรอฟังอย่างเดียวนะคะ
แล้วก็จะเป็นการแถลงเรื่องของ

บอกไม่ได้เพราะว่าพบตรเองก็บอกนักข่าว
บอกว่าก็รอพรุ่งนี้ทีเดียวเลยนะคะ

ส่วนเรื่องของคดีที่ว่านี้

ก็เข้าไปสู้กันตามกระบวนการปกติค่ะ
แต่ว่ามันจะมีตัวละครเพิ่มเติมกว่านี้หรือไม่

ถ้าจะแบ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องในคดีที่ว่านี้

กลุ่มที่เป็นผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุออกหมายจับไปแล้วสองคน
คือครูปีชานะคะแล้วก็เจ๊บ้าบิน
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มก็คือผู้ที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
อันนี้เนี่ยข่าวว่าอาจจะมีการออกหมายเรียก

กลุ่มกองเชียร์นี่ก็ยังไม่ได้มีรูปร่างอะไรออกมาให้เห็นว่าจะเป็นใครอย่างไรบ้าง
แล้วก็ในส่วนของทางพลตำรวจตรีสุทธิเองเนี่ยนะคะ
คิดว่าความคืบหน้าวันสองวันนี้เราจะได้ทราบกัน
ว่าจะเป็นไปตามที่ลักษณะข่าวออกมาหรือเปล่าว่าคงโดนแน่แท้แล้ว
คงโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ
แล้วก็ในส่วนของรองผู้กำกับกับพนักงานสอบสวนอีกสองคนที่ถูกย้ายด้วยเนี่ยนะคะ
จะโดนหรือไม่โดนเพราะว่าข่าวออกมา

การเป็นพยานสอบเป็นพยานเดี๋ยวถามในรายการ
ทั้งหมดนี้สองท่านมานั่งคุยกัน
เดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวดิฉันจะชวนด้วยค่ะว่าคิดว่าพรุ่งนี้พบตรแถลงอะไรคะ

คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีความคืบหน้าอะไรจากคำพูดของผบตรบ้าง
เราจะถามจากอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมค่ะ
และทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดไม่แนะนำยาวแล้วนะคะ
จำชื่อจำตำแหน่งกันได้หมดแล้วสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

อาจารย์ค่ะ พรุ่งนี้ผบตรแถลงอะไรคะ? ครับ
ภาคสอง จำได้ไหมเราบอกว่าจบภาคหนึ่งไปแล้ว
จบภาคหนึ่งว่ามองว่าใครคือเจ้าของสลาก

คือผลคดีถ้าเขาสอบมาอย่างนั้นก็มันก็ชี้เป้าไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับยังเหลือตอนที่สองที่ภาคสองคือภาคเจ้าหน้าที่ของรัฐ

กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มกาญจนบุรี
กลุ่มที่สองกลุ่มภาคเจ็ด

แต่ตอนนี้มันออกมาเป็นอย่างนั้นไงใช่ไหม
ของกาญจนบุรีนี่ค่อนข้างชัดแล้ว

การเรียกผู้เกี่ยวข้องไปพบ

กองปราบก็ดีกองบัญชาการสอบสวนกลางก็ดี

ตอนที่ร้องครั้งแรกก็ส่งคืนกลับไปแล้ว

เพิ่มพยานที่เราที่ผมใช้คำว่าพยานงอกขึ้นมา

อันนั้นมันจะมีอะไรบกพร่องตรงไหน

อาจารย์จำได้ไหมว่าเราเคยคุยกันว่าตกลงแล้วจริง

ตอนที่พาคุณลุงจรูนมาร้องที่กองปราบเนี่ย

ตอนนั้นเนี่ยเรื่องจะอยู่กองปราบตลอดนะ

แล้วทำไมกลายไปเป็นงานของกาญจนบุรี

แล้วทีนี้ภาคเขาดึงสำนวนมาที่ภาค
มันก็คืออยู่ในช่วงคาบเกี่ยวนั้นพอดี

แต่ว่าเขายังไม่ได้โอนสำนวนมาที่กองปราบนะครับ

กับเจ้าของสำนวนตอนนั้นก็คือภาคเจ็ด

พอเขาส่งมาที่ภาคแล้ว ใช่ไหมคะ ทนายตั้มถามนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาอาจารย์ใช่ครับ อืมครับ
คือตกลงทนายตั้มเองรู้ไหมว่ากองปราบพอสอบเสร็จแล้วอย่างละเอียดทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะ

ก็ส่งที่สำคัญทุกอย่างที่จะชี้ได้เลยแหละว่าใครเป็นคนผิดนะครับ
เอางี้คุณรู้ขนาดว่าเขาส่งไอ้คลิปเสียงไฮไลท์หกเจ็ดคลิป
คลิปเสียงขนาดยาวไม่รู้กี่พันคลิปน่ะส่งไหม
ส่งไปด้วยแล้วก็มีการนั่งฟังด้วยระหว่างเจ้าที่กองปราบแล้วก็ภาคเจ็ดนั่งฟังอยู่ในห้องแล้วก็เปิดคลิปให้ฟัง
ป๊าดแล้วมันมายังไงคะภาคเจ็ดแถลงเป็นของครูปีชาคะอาจารย์
นี่ไงถึงบอกนี่ไงภาคสอง ภาคสองภาคสอง ภาคสอง
ของเรื่องนะที่ภาคเจ็ดนี่คือตำรวจภาคเจ็ด
คือเป็นตอนที่สอง ตอนที่สองของเรื่อง ตอนที่สองค่ะ
ตอนที่สอง สองจุดหนึ่งก็คือเมืองกาญ สองจุดสองก็คือภาคเจ็ด

ไม่ไม่ไม่ทิ้งแต่สองจุดหนึ่งไงคือถ้าดำเนินคดีเนี่ย
เพราะมันชัดมันชัดตรงที่ที่เราเห็นเอกสารของเขานะ
ที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำ เปลี่ยนวันที่แก้วันที่
ซึ่งที่ผมเคยอธิบายว่าถ้าพนักงานสอบสวนแก้วันที่
หรือสอบใหม่แล้วเติมใหม่แล้วแก้วันที่ย้อนกลับไป
ไม่ใช่พนักงานสอบสวนผิดคนเดียวนะ คนที่ไปลงชื่อก็ผิด

เซ็นรับอะที่เซ็นรับการแก้ไขใช่ไหม ผมเคยลงวันที่สามสิบอยู่ๆให้ผมแก้เป็น
วันที่สองอย่างเงี้ย วันที่สองย้อนกลับไปแล้วผมไปเซ็น และเพิ่มเติมข้อความ ยังไงผมก็สนับสนุนอยู่แล้ว อืม อืม ค่ะ

ก็โดนเป็นหางไง ไอ้เนี่ย เส้นนี้มันเกิดแน่
ที่ผมบอกว่าภาคสองภาคสองของตอนที่ตอนที่สองของเรื่องนี้มันจะอยู่ตรงนี้
แต่พอลองนั่งกลับไปนั่งกลับไปนึกดู
เฮ้ยแล้วภาคเจ็ดมันจะเว้นไปได้ยังไง
เงียบกริบกันทั้งสตูเลยเอายังไงต่ออาจารย์เอาต่อต่อต่อ

มันเหมือนกับไม่ได้ว่าเขานะแต่เรามองในอีกมุมหนึ่ง
มันเหมือนกับมีการจงใจหาคนมาใส่ ตกแต่งต่อเติมให้กลมกลืนมากกว่าเดิมอีก
อาจารย์แต่จริงแล้วเราไม่สามารถบอกได้หรือเปล่าคะ
ว่าในขั้นที่เพิ่มคนเพิ่มพยานเพิ่มเรื่องราวเนี่ย
มันอยู่ในส่วนงานของใครคืออันนี้เรียนไม่รู้จริงนะ

คนแถลงเป็นภาคเจ็ดก็จริงแต่เราไม่รู้ว่าคนที่ส่งข้อมูลคือ
ตอนนั้นเป็นงานของภาคเจ็ดที่ทำหรือหรือให้เมืองกาลส่งขึ้น
หรือสพเมืองส่งขึ้นไปทีละขั้นไม่รู้ใครเอา
คือถ้ามันเสร็จเสร็จแล้วตั้งแต่ทีแรกเนี่ยนะมันก็คงไม่ไปที่ภาค
คือถ้ามันสอบเสร็จตั้งแต่ทีแรกเลยในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายี่สิบแปดธันวายี่สิบแปดช่วงนั้นเนี่ยนะ
มันก็พยานมันก็ควรจะเต็มแล้วใช่ไหมแต่ปรากฏถ้าที่เราอ่านเนี่ยที่เราอ่านเนี่ย
กลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่า วันที่ แปด ธันวา ท่านรองผู้กำกับ ไป จะปรึกษาศาล ใช่ไหม อ่า
หาสารเพื่อจะปรึกษาซึ่งผมบอกว่าผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้สารที่ไหน
เขาไม่ให้คำปรึกษาพนักงานสอบสวนหรอกกับผมเขายังไม่ให้คำปรึกษาเลย เพราะคดีมันอยู่ในการ
แล้วมีคนชื่อกุ้ง ก็มาพบกับ ผู้ รองผู้กำกับ รองผู้กำกับ

แล้วบอกว่าเห็นไอ้ตรงนี้เนี่ยผิดธรรมชาติ
ที่ผมบอกว่าผิดธรรมชาติคือหนึ่ง
ไม่ค่อยมีหรอกครับรองผู้กลับจะเดินไปศาลนะ
น้อยมากเขาไม่อยากไปเพราะถ้าเขาไปเขาเหลือตัวจี๊ดเดียว
เขาก็ไม่อยากไป อันที่หนึ่ง อันที่สองอืมอืมค่ะค่ะ
ตำรวจที่เมืองกาลเนี่ยสพเมืองเนี่ย
ไปสารไปฝากขังทุกวัน
ถ้าน้องกุ้งรู้ทำไมน้องกุ้งไม่บอกตั้งแต่แรก

นี่คือลักษณะที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม
อาจารย์ปรเมฆพูดกลับมาที่ทนายตั้มค่ะ
ทนายตั้มคือตกลงทนายตั้มมารู้ไหมว่า
ขั้นตอนของการเพิ่มชื่อพยาน
หรือว่าพฤติการที่เล่าว่าเห็นตัวเลขหวย
ก้มเก็บเขาเพิ่มในขั้นตอนของงานใครคะ?

แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าตำรวจที่ภาคเจ็ดเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องไหมหรือว่ามีใคร
เป็นคนพาพยานปากเนี่ยเข้ามา

ตำรวจเป็นคนไปตามหาเจอพยานปากนี้เอง

ราวด้วยนะคือจากข่าวคราวที่ตำรวจฟังมา
เขาบอกว่าเขาไปพยายามหาสืบมาจนรู้ว่า
ในแผนเนี่ยนะเป็นคนเห็น
ลุงจรูนก้มเก็บได้วันนั้นเขาแถลงแบบนี้
นะครับ เออเขาเขามาบอกมาแบบนี้นะครับ อืม

ว่ามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์

อันนี้สารจะว่าไงเราไม่รู้

เขาบอกเขาไม่ให้หรอกให้ไม่ได้

คือเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า
มีคนพยายามเข้าหาผู้พิพากษาแน่

ตำรวจมีการสอบคนที่ถูกขึ้นไปหาเราด้วย
ไหนเล่าสิ

คนที่อ้างว่าจะไปหาถูกตรวจสอบแน่นอน
และคนที่ถูกขึ้นไปหาก็มีการถูกสอบแล้วด้วย

ก็ได้พบเลยครับตามที่ตำรวจให้การนั่นแหละครับ
พอตำรวจให้การว่าได้ขึ้นไปหาใครนะครับ

คือดิฉันเอาตามเอกสารก่อนนะทนายตั้ม

คือรองภูมิกับบอกว่าจะไปหาผู้พิพากษา
ระหว่างที่รอเจอคุณกุ้งดุษฎีซึ่งรู้จักกันมาเป็นสิบปี
แล้วคุณกุ้งก็เลยมาเล่าว่าเห็นเจ็ดสองหกในกระเป๋า

พฤติการที่บอกว่ารองผู้กำกับจะไปพบผู้พิพากษาเนี่ย
ตำรวจกองปราบสอบแล้วทั้งผู้ไปและผู้ให้พบเหรอ?

เท่าที่บอกได้มีตำรวจคนหนึ่งขึ้นไปหาใครคนหนึ่งนะครับ

ทีนี้เนี่ยตำรวจก็เลยกองปราบก็เลยไปสอบกับคนที่บอกว่าจะขึ้นไปหา
และคนที่ถูกอ้างว่าขึ้นไปหามีการสอบปากคำหมดทุกประเด็น
ซึ่งคนที่ให้หาคนที่ให้เขาหา

งั้นกลับมาคนนี้ต่อ
เอาเป็นว่าผมทราบแล้วกันแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นยืนยันชัดเจนแน่นอน
คือในระหว่างการทำงานหลังจากที่พบตรแถลงรอบแรกนะ

ไม่ว่าจะเป็นสอบสวนกลางหรือกองปราบ

ว่ามีพยานหลักฐานเพิ่มผมก็ต้องขออนุญาตเข้าไปหา
บางทีก็ไม่ได้เจอผู้การหรือผู้บัญชาการด้วยซ้ำ
ก็ไปให้กับพนักงานสอบสวนหรืออะไรไป
ทีนี้ค่ะขอปิดท้ายช่วงแรกที่อาจารย์ปรเมฆ
อาจารย์ค่ะคำถามก็คือคือ

ไม่รู้เลยท่าทางเขาแสดงอย่างนี้แปลว่าอะไร
แต่ดูทรงข่าวเนี่ยเป้าไปที่คนเดียว
คือท่านสุทธิคือเป้าไปที่คนเดียว

แต่ประเด็นก็คือว่ามันมีคำ

กันไว้เป็นพยานกับสอบเป็นพยาน

กันไว้เป็นพยานต้องตั้งเป็นผู้ต้องหาก่อน
แล้วสอบไปแล้วเห็นว่าผิด
แต่มีความเห็นว่าควรสั่งไม่ฟ้อง
ขอให้อายการสั่งไม่ฟ้องเพื่อกันเป็นพยาน
อันนี้มันจะมีน้ำหนักมากกว่าสอบเป็นพยานทั้ง
ทั้งที่เขาผิดใช่ไหมมันต้องเป็นสองขั้นตอน

เขาก็อาจจะไม่ให้ฉันเป็นผู้ต้องหา

แต่ถ้าบอกคุณเป็นผู้ต้องหาและคุณยังให้การเป็นประโยชน์

แล้วถ้านโยบายต้องการตัวโต
กันปลาซิลปลาสร้อย

ผู้หลักผู้ใหญ่จะบังคับลูกน้อง

ถ้าสั่งแล้วลูกน้องหลุดนะเองตายนะ

และอยู่ในฐานะผู้ต้องหาด้วยล่ะ
แต่ให้การเป็นประโยชน์แล้วไงต่อ

ต้องใช้พยานพวกนี้ต้องใช้ผู้ต้องหา

ซึ่งระเบียบของสำนักงานอายการสูงสุดก็มี
คุณจะขอกันเป็นพยานต้องตั้งเป็นผู้ต้องหาซะก่อน

เขาจะไม่ผิดเลยเหรอคะ?

คือการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอายการเนี่ย
เราจะฟ้องตามเนื้อหาของคดีโดยหลักการ

ไม่เกิดประโยชน์สาธารณะสอง
ก่อให้เกิดความมั่นภัยอันตรายต่อความมั่นคง
อาจจะปล่อยให้อาชญากรหลุดลอยนวลได้
อายการอาจจะสั่งไม่ฟ้องใครบางคน

สมัยท่านนายกอภิษฎมีเครื่องบินขนระเบิดมาจากเกาหลี
เครื่องบินเบลารุสจับผู้ต้องหาห้าหกคน
ผิดเต็มที่เลย ท่านผบตรก็มีความเห็นควรสั่งฟ้อง

ท่านจุลสิงห์วสันตสิงห์ก็สั่งไม่ฟ้อง
โดยอาศัยมาตราสิบหกของพระราชบัญญัติองค์กรอัยการ
ฟ้องต่อไปอาจจะเกิดความไม่มั่นคงแห่งรัฐ
เดี๋ยวผู้ก่อการร้ายเขาจะโกรธเอา
เข้าใจเข้าใจก็สั่งไม่ฟ้องและให้ออกไปเลย
เราก็ไม่มีศัตรูเพิ่มนี่กรณีที่หนึ่ง
กรณีที่สองไม่เป็นประโยชน์สาธารณะเช่นไปได้กับเด็กนักเรียน
แล้วพ่อแม่แจ้งความก็พากันหนี
ไปจนกระทั่งมีลูกตั้งสองคนอายุเกินยี่สิบแล้ว
ก็จดทะเบียนสมรสแต่พอกลับมาถึงบ้านก็ถูกจับ

แล้วเราก็มาสั่งใหม่จะให้ลูกมีลูกตั้งสองคน

คำว่าเข้าใจคำว่า ไม่เป็นประโยชน์สาธารณะ

นะคะอาจารย์แล้วสอบเป็นพยานแปลว่าอะไรสถานะคือเป็นอะไรคะ
คือต้องสอบเขาเป็นผู้ต้องหาก่อนแล้วดำเนินคดีไป
และพนักงานสอบสวนต้องเสนอความเห็นว่าสองคนนี้หรือคนนี้หรือใครก็ตามแต่ที่
ที่ร่วมกระทำความผิดด้วยแต่น้อยกว่าแต่น้อยกว่าไม่ใช่ตัวการหลัก
สมควรที่แล้วไม่มีพยานอื่นแล้วสมควรที่จะกันเป็นพยาน
ก็กันก็ขอให้อายการสั่งไม่ฟ้องเพื่อกันเป็นพยาน
เดี๋ยวสอบแล้วสอบเป็นพยานเหมือนกัน
พอเราพออายการสั่งไม่ฟ้องปุ๊บนะครับตำรวจไม่แย้ง
เราก็จะสั่งให้ไปสอบผู้ต้องหาคนนี้ไว้เป็นพยาน

หมายความว่าเขาต้องพ้นจากสถานะผู้ต้องหาก่อน
เข้าใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะถามต่อโฆษณาแป๊บนึง

คือที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะคือดูทรงแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้น่าจะมีน่าจะนะคะไม่ได้รู้ก่อน

แต่ประเด็นก็คือว่ารองผู้กำกับ
ที่ท่านอ้างว่าจะไปหาผู้พิพากษานะคะ
กับร้อยตำรวจเอกอีกคนนึงที่เป็นคนทำสำนวนนะคะ
คือสองคนนี้เท่ากับอยู่ในสถานะอะไร
แล้วสองคนนี้จะโดนหรือไม่นะคะ
และนอกเหนือจากนี้ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้

แล้วภาคเจ็ดล่ะ สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตำรวจอีกสองนายเนี่ยนะคะ
ก็คือรองผู้กำกับกับรองสารวัตรสอบสวน
ของสพเมืองกาลนะคะที่โดนย้ายนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าเข้าในลักษณะที่อาจารย์ปรเมฆบอก
คือทั้งสองท่านถ้าภาษาที่ฉันผิดอาจารย์บอกนะคะ

โดนด้วยแต่ทีนี้ให้การเป็นประโยชน์
เพราะจริงแล้วเอกสารตัวฉบับที่บอกว่าปั๊มว่ารับเนี่ยนะคะ
คือเนี่ยก็มาจากสองท่านนี้เป็นหลักนะคะ
ซึ่งตำรวจไม่ได้ปฏิเสธว่าเอกสารนี้เป็นของปลอมนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าตำรวจท่านทำงานเพิ่มกว่าที่อยู่ในเอกสารนี้เยอะเลย
ทีนี้มาที่ทนายตั้มค่ะ
ทนายตั้มเคยพูดเอาไว้ในรายการดิฉันที่ฉันถามว่า

เป้าเนี่ยเป้าใหญ่พุ่งไปที่ท่านสุทธิท่านเดียวเลยนะคะ
แล้วเป็นไปได้สมมุติถ้าเป็นลักษณะที่อาจารย์ปรเมฆบอกนะ
ก็คือว่าอีกสองท่านเนี่ยก็คือเป็นผู้ต้องหาด้วย
แต่อะไรนะกันเป็นพยาน
คือจริงแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ

แต่พอมาสมัยนี้คนที่จะโดนจริงคือตัวใหญ่

จริงแล้วคนที่คนที่สั่งจริงตอนนี้เขาก็อยู่ไม่เป็นสุขครับ
เขาไปหาคนนู้นคนนี้ให้ช่วยไปหมดนะครับ
แต่ว่าเชื่อว่าท่านทิติราชท่านจะไม่เห็นกับพวกพ้อง

เพราะว่าท่านจะดำเนินคดีกับคนนี้ให้ได้ นะครับ
ส่วนคนอีกสองคนเนี่ย ที่เป็นร้อยตำรวจเอกกับพันตำรวจโทนะครับ

เพราะตั้งแต่ต้นก็รู้ว่าเขาหนักใจนะครับ

แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรมากเพราะว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับ

เหมือนกับเป็นตัวกลางที่คอยไปคุยกับทางฝ่ายนั้น
แล้วก็เป็นคนคิดอะไรต่าง
ไปปรึกษาศาลอีก

คำว่าสั่งไม่ใช่ไม่ใช่ท่านสุทธิเหรอ?
เรื่องราวนี้พยายามจะบอกเราในข่าวน่ะ

คนที่เป็นตัวเดินเกมที่เป็นแบบว่าแสบจริงๆอะเอาใช้คำ

แต่ว่าเขาก็ต้องใช้บารมีของ

เรื่องราวตามข่าวนะเรื่องราวตามข่าวนะคะ

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราไม่รู้เลยว่าพบตรสมมุตินะถ้าแถลงเรื่องเจ้าที่รัฐจริงเนี่ย

ผมว่าพรุ่งนี้กรอบไปที่พลตำรวจตีแน่นอน
นะครับแล้วก็ดูจากซุ้มเสียงทางกองปราบมานะครับ

ซึ่งทนายตั้มไม่ได้ติดใจถูกไหมถึงแม้ว่าคุณจะอธิบายไปเมื่อ

เขาก็กันไม่เป็นไปก็นี่ไงอยู่ในสถานะผู้ต้องหา

ถ้าเกิดว่าตำรวจคิดว่าแบบนี้โอเค
ผมก็ไม่วอรี่ไม่อะไรครับ
ทีนี้มาที่ทนายตั้มเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะอาจารย์
คือเอาตามเขานะ
คือถ้าสมมุติคนที่รองผู้อำกับไปพบ
ก็คือผู้พิพากษาที่อยู่ในเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะ
จะอยู่ในเป็นอำนาจตำรวจไหมอาจารย์?
หรือผู้พิพากษาท่านก็จะมีคณะกรรมการ

ก็ตรวจสอบเรื่องงานวินัยถ้าเป็นอย่างที่ว่า
แล้วกตเขาก็ตรวจสอบงานวินัยของเขาเข้มข้นอยู่แล้ว

แล้วก็มีตำรวจสามารถจะไปขอเข้าพบผู้พิพากษาเนี่ยนะ

พิพากษาจะตรวจสอบกันภายในวิชาชีพเองใช่ไหมคะ?
เขาดูอยู่แล้วก็มีคณะกรรมการตุลาการนะ
จรรยาบรรณความประพฤติไม่เหมาะสม

แต่ถ้าเป็นงานเป็นคดีเนี่ย

คุณเหมือนขยับจะเพิ่มอะไรไหม หายใจเฉยๆครับ

แต่ปัญหามันแค่ไหนอย่างไรแค่ไหนจะถึงตัวหรือไม่
อาจจะอาจจะพูดคุยแต่ผมยังไม่ค่อยเชื่อนะว่าเขาแนะนำ
ผมยังไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะปกติศาลเขาจะไม่ยุ่งกับใคร
อาจจะเข้าพบได้เหมือนผมบางทีมีชาวบ้านมีมีนายประกันในพวกหากิน
ตีนลงตีนศาลมาคุยกับผมถามว่า
พรุ่งนี้กินข้าวกันดีไหมผมผมไม่กิน
ได้ความว่าที่มันพูดกับผมแค่นี้นะมันไปบอกผู้ต้องหานะ

เขามองโลกในแง่ดีครับแต่ว่าอย่าลืมดิอาจารย์

ไม่ใช่มองร้ายอย่างที่มีทนายเขาเคยบอกมันมีสาย dark มันมีจริงๆนะ
ไม่รู้ผมไม่รู้อันนั้นผมไม่เกี่ยว

อาจารย์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์เปิดมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
คือแม้ว่าทรงข่าวมันจะอยู่ที่ตัวอดีตผู้การจังหวัดกาลก็ตาม
แต่ที่อาจารย์บอกว่าถ้าไปนั่งดูจริงแล้วลำดับการทำงานเนี่ย
คือหลุดจากมือสภ.เมืองกาญขึ้นไปเป็นของจังหวัดเสร็จแล้วเนี่ย นะคะ หลุดขึ้นไปเป็นของภาคเจ็ดแล้วภาคเจ็ดเป็นคนแถลง อาจารย์ อันนี้แบบ จะบอกว่าถามตรงไปตรงมาคือถ้าเล่นนี่ เละนะอาจารย์ คือความ ใช่ ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละมันเหมือนกับ ก็
เชื่อมั่นนี่ทั้งสายเลยนะคะ เอาอย่างนี้กับท่านผู้บัญชาการภาคเจ็ดเนี่ยนะ รู้จักผมรู้จักเคยอยู่ชลบุรีด้วยกัน ผมคิด ค่ะ
เอาจริงคนนี้คนนี้คนนี้ไม่ยุ่ง

ทีนี้ว่าไอ้ตอนที่เอากระดาษไปให้แถลงเนี่ยเราถามว่าใคร

ผมตัดให้เฉพาะผู้บัญชาการนะคนอื่นผมไม่เกี่ยว
เอาจริงก็ตัดให้ผู้บัญชาการ
นี่เขากันอดีตในเวรพบตรเหมือนกันนะ
อาจารย์ขอแทรกอาจารย์นี่คุณเสียงหัวเราะเข้ามาในไมโครโฟนอะไร

ไม่ผมก็ไม่ได้ติดใจผู้บัญชาการ

ส่วนของภาคส่วนของภาคทนายตั้มรู้เรื่องการทำงานไหม
คือรับงานมาจากกองปราบแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อย่างนี้ทางภาคตอนนี้มันเหมือนไม่ชัดเจนว่า
ที่เขาทำเนี่ยเขาตั้งใจที่จะช่วยใครหรือว่าถูกหลอกมาอีกทีนึง
คือถูกหลอกจาก อ้าวถูกหลอกจากที่อาจจะกาญจนบุรีมาเอาเอาข้อมูลมาให้เขา ยังไงนะ
แล้วเขาก็ต้องทำตามนี้แล้วไม่ได้วิเคราะห์หรือเปล่า
บกพร่องหรือว่าตั้งใจ
อันนี้คือต้องไปดูในคำให้การของคนที่เพิ่มมาใหม่
นะครับแล้วผมคิดว่ากองปราบเนี่ยเขาน่าจะจะสอบไปถึงนะ
ว่าทางภาคเจ็ด มีความผิดหรือว่าบกพร่องหรือว่าขัดความเฉลียวใจ
เท่าที่คุณทราบ ภาคเจ็ดเนี่ยถูกสอบไหม?
ผมรู้ตามข่าวตามข่าวนี้มีภาคเจ็ดเข้าไปที่กองปราบเมื่อสองวันที่แล้ว

คณะกรรมการเขาก็คงจะโดนสอบว่ามีเป็นเรื่องราวเป็นอะไรยังไงครับ

เจ็ดมีหน้าที่แค่แถลงหรือภาคเจ็ดมีชุดทำงานของภาคเจ็ดเอง
ร่วมกับการร่วมกับสพเมืองอะไรเนี่ย

อะไรที่พอที่จะพูดออกมาได้บ้าง เหรอ

ไม่พูดบ่อยบางเรื่องมันพูดออกไปหมดไม่ได้อะครับแต่
เดี๋ยวรอให้ทางพบแถลงก่อนดีกว่า

แต่ก็บางทีมันพูดออกไปสาธารณะไม่ได้

ประมาณอย่างนั้นนะครับ อาจารย์เรามาพูดที่พูดได้

ถึงแม้ว่านะสมมุตินะถึงแม้ว่า
เรื่องเนี่ยสมมุติว่าข้อเท็จจริงเป็นว่า

รับงานมาจากผู้ใต้บังคับบัญชา

หมวกของความรับผิดชอบมันปฏิเสธได้เหรออาจารย์

ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดของภาคเจ็ดก็แล้วแต่นะคะ

แต่ความรับผิดทางอาญาก็อีกเรื่องหนึ่งนะ

ชี้มาเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน

ถ้าแถลงผิดก็มันเป็นเรื่องของ

แต่ถามว่าจะลงไปถึงคดีอาญาหรือไม่

ว่าอาจารย์สงสัยเรื่องของการทำงานของภาค๗

คงตั้งคณะทำงานขึ้นมาหนึ่ง
แต่กาญจนบุรีมันอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่ง

คำถามมันอยู่ภายใต้อิทธิพลของใคร ถูกไหม นี้ก็ไปเป้าเดียวอยู่ เหมือนเดิมเลย มันก็ มันก็ก็ใช่ไง
ทีนี้ของกาญจนบุรีที่ไปร่วมเนี่ยต่ำกว่าหรือสูงกว่าของ
ภาคเจ็ดที่ไปเนี่ยสูงกว่าหรือต่ำกว่า ยศใช่ไหม
ยศนำความคิด พิชิตทุกชนิดถ้ายศกูสูงกว่า เอามาจากไหนเนี่ย
ไม่เคยได้ยิน อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่ คิดเอาเอง
นายตั้มขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชม
อันนี้คือเราลองตีกรอบดูนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพรุ่งนี้บ่ายโมง
ที่ผบตรแถลงเนี่ยกรอบน่าจะอยู่ที่ไหนเอาอย่างนี้
สิ่งที่พอบอกกันได้ไม่น่าจะหลุดจากนี้เพราะผบน่ะ
เป็นคนแถลงเปิดหัวเอาไว้เองนะคะว่ามันมีขั้นตอนต่อไป
หลังจากที่แถลงตัวละครหลักของเรื่องไปแล้วแต่ขั้นตอนต่อไป
เรื่องขบวนการเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องพรุ่งนี้
ต้องกระจ่างแต่สไตล์การแถลงไม่รู้แต่เอาอย่างนี้ช่วงสุดท้าย
เท่าที่บอกได้สิ่งที่ควรจะเป็นไม่ใช่สิ่งที่พอจะแถลงแล้วนะคะ
สิ่งที่ควรจะเป็นในแง่ของคนที่มีสิทธิ์ตั้งคำถาม
ต่อข่าวนี้คืออะไรบ้างสักครู่ค่ะ

อาจารย์ปรเมฆเคยบอกเราว่าจริงแล้ว
ครูปรีชาแล้วก็พยานฝั่งครูปรีชาเนี่ยนะคะคือไม่ได้
ไม่ได้จะต้องสู้เฉพาะคดีอาญาเท่านั้น อาจารย์บอกว่าถ้าสอบแล้วมันมีการพูดถึงขั้นตอนต่อไป
คือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบทุจริตแล้วครับ
ปปช ปปป ใช่ไหมอาจารย์ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ที่แรกไง
ผมเคยให้การไว้วันที่สามสิบธันวาแล้วมาขอแก้เป็นวันที่สามพฤศจิกา ค่ะ
และเพิ่มเติมเนื้อหาข้อความผมนี่แหละคือตัวร่วมสนับสนุนการกระทำความผิด
เพราะฉะนั้นในพยานทั้งหลายที่ไม่ยอมให้แก้เนี่ยไม่รู้ใครมั่งนะ
ที่ยอมให้แก้และแก้วันที่นั่นคือร่วมสนับสนุน ค่ะ
มันก็จะไปอยู่กับคดีของเจ้าพนักงาน อาจารย์มันมีมันมีมาตราที่พูดถึงในข่าวหนึ่งห้าเจ็ด
คือจะโดนแค่นี้เหรอคะหรือยังไง ก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียหายทีนี้บางคนชอบพูดอยู่เรื่องหนึ่งห้าเจ็ดนะ
ต้องมีเจตนาพิเศษพิเศษพิเศษตรงไหน มันไปเถียงในคำว่าเพื่อ
มันมีอยู่คำนึงว่าให้เพื่อเลยเราก็อธิบายว่าต้องเจตนาพิเศษ
มันไม่ต้องมีเจตนาพิเศษหรอก มันเจตนาธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ธรรมดาให้เขาเสียหายเนี่ยไม่รับแจ้งให้เขาเสียหายเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องได้รับผลประโยชน์หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยทีนี้คำอธิบายสมัย
ดรหยุดแสงอุทัยเนี่ยท่านอธิบายท่านก็ยกตัวอย่างว่า
มันต้องมีเจตนาที่จะทำให้เขาเสียหายมันเหมือนกับเป็นเจตนาพิเศษ
เราก็เลยเข้าใจว่าถ้าทำให้เขาเสียหายธรรมดาไม่ผิด
มันไม่ใช่หรอก คือลักษณะสมมุตินะคะถ้าพรุ่งนี้มีการแถลงถึง
ผู้การตัวอดีตผู้การเนี่ยนะคะคือเรื่องเนี่ยจะไปถึง
ปปช แล้วมีปปปด้วยใช่ไหม ปปท ปราบปรามการทุจริตภาครัฐ
แล้วมีเนี่ยปปอาจารย์ป้องกันปราบปรามกระทำผิดทุจริตประพฤติมิชอบ

มันจะไปปไหนบ้างคะ คดี

เขาก็จะมอบให้ปป

ถ้าต่ำกว่าผู้การก็ส่งไปปปท.

ปปนี่ของตำรวจนะ
แต่ปปเขาก็สอบแค่เบื้องต้น

ถ้าสมมุติพบว่ามีมูลไปเลยปปช.
ซึ่งแปลว่าคนที่ถูกกล่าวหาในคดีอาญา

คนที่ไปเหมือนกับแบบสมรู้หรือ

ทำแบบนี้แก้เอกสารแล้วก็ยอมเซ็นรับ

ทีนี้ของปปของตำรวจเนี่ย
เขาจะสอบเฉพาะคนที่จะไปติดสินบน
เจ้าพนักงานโดยปกติเนี่ยนะ

แต่ถ้าปปชเนี่ยผู้กระทำความผิด

จะได้แยกให้ออกส่วนปปท.
ก็เจ้าหน้าที่ของรัฐในระดับล่าง

คือคนที่ติดสินบนตำรวจ

คือนอกจากเราเป็นทนายของฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ

ควรจะควรจะบอกอะไรบ้างถึงจะกระจ่างไปเลย

จะแถลงถึงเรื่องตำรวจ
กาญจนบุรีแล้วก็ขบวนการก็คือพวก มีใครทำผิดอะไรยังไงบ้าง
นะครับคิดว่าคงจะไม่ไปแตะทางภาคเจ็ด นะครับ เหรอเอาเหรอคุณคิดอย่างนั้นเลยเหรอ?
คิดว่าคงไม่ครับคิดว่าคงจะไปถึงกระบวนการแค่แค่ตรงนี้แต่ว่า
คุณรู้เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมเหรอ มันก็ต้องมีส่วนเนี่ย
เพราะเขาทำสำนวนมันก็ต้องเกี่ยวอยู่แล้วนะครับ พยายามจี้ผมหน้าดูเลยนะครับ
ไม่เผื่อคุณรู้แล้วบอกได้เชิญค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะรู้ว่าใครเกี่ยวบ้าง
ก็จริงครับจริงก็อยากจะให้แถลงให้มันชัดเจนเหมือนตอนนั้นที่ภาคเจ็ดแถลงเลยแหละ
ผมก็มีความหวังว่าอยากคราวนี้รอบสอง
อยากให้ผบแถลงเนี่ยแบบชัดเจนเลยคนนี้ผิดเพราะอะไร
ไปกระทำยังไงมีหลักฐานอะไรที่ว่าเขาให้การเท็จ
เพราะอะไรอย่างนี้สังคมจะได้คลายสงสัยไปเลย
ทนายตั้มแต่นั่นไม่ใช่สไตล์ของพบจากทิพย์นะไม่ใช่สไตล์นะคราวที่แล้ว
ท่านก็มอบหมายให้ท่านทิติราชก็ได้ให้ท่านนั่งข้างให้ท่านแถลงแทน
คืออยากได้ความชัดเจนไม่ใช่หรอกคืออยากเห็นชัดเจนไปเลยให้คนเคลียร์ไปเลย
เพราะว่าหลังจากแถลงตอนคราวที่แล้วเนี่ยก็จะมีอะไรผุดออกมาอีกเต็มเลยนะคะ
คือมันไม่ได้มันไม่ได้จบ อ่ามันไม่ได้ มันยังคาอยู่ไง
เพราะว่าท่านไม่บอก ใช่ครับจริงๆหลักฐานในสำนวนเนี่ย
ต้องมาแถลงก็ได้แต่ให้คนเห็นถึงพฤติการพฤติกรรมของคนพวกนี้ก็พอนะครับ
พรุ่งนี้ขอชัดเจนใช่ไหม ให้ได้ เปล่าไม่รู้นะ ก็ ท่าน
ท่านผบถ้าดูอยู่ก็ขอให้ชัดเจนไปเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับไม่ต้องมีก๊อกสาม
เพราะว่าไม่หรอกผมว่าชัดพวกนี้ชัดเพราะท่านบอกแล้วถ้าตำรวจชั่วก็ต้องให้ออก
อาจารย์นาทีสุดท้ายอาจารย์คิดว่าพรุ่งนี้จบไหมคือผบจะแถลงอาจจะไม่ชัดโดย คำพูดนะแต่เรื่องต้องจบถูกไหม น่าจะหมดแหละ

ถ้ามันเป็นการทุจริต เขาแถลงปุ๊บนี่เขาจบเลยเพราะอำนาจนี้มันไปที่ปปช.

เว้นแต่ปปชเห็นว่าสอบสวนกลางหรือปปปทำมานานแล้วเอากลับไปทำต่อเลย

อันนี้เป็นดุลพินิษฐ์ของปปชนะไม่ใช่เป็นดุลพินิษฐ์ของของตำรวจ

เขาทำเสร็จเขาส่งส่งแล้วถือว่าจบ

ตรท่านก็พูดชัดว่าตำรวจไม่ดีต้องออก

มันอยู่ในยุคที่ปฏิรูปตำรวจถ้าพบตรไม่กล้าหารชาญชัยที่จะฟันผู้หลักผู้ใหญ่ผมว่าลำบาก

เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะแถลงอย่างไรคุณผู้ชมรอชมได้กับไทยรัฐทีวีนะคะ
และนี่ก็เป็นคำตอบหนึ่งด้วยนะคะว่าทำไม ข่าวสามสิบล้านที่ว่านี้ถึงติดตามกันเป็นเดือน
เพราะมันไม่ได้มีแค่สองฝ่ายแย่งหวยกันนะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีสองฝ่ายแย่งสลากกันนะคะ
มันเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นี่เป็นกรณีศึกษาถึงโครงสร้างอำนาจว่าเราจะตรวจสอบการใช้อำนาจอย่างไร
นี่แหละค่ะถึงเป็นที่มาของคุณค่าข่าวที่ว่าพรุ่งนี้รอดูตอนจบคิดว่าจบนะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะสองทุ่มสิบสองนาทีวันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ